ที่กาลสินไม่ได้ดีเฉพาะนาข้าว
แต่เขาบอกว่ามีนากุ้ง
บอกเลยว่าการลงไปจับกุ้งของเขาจับด้วยมือเปล่านะครับ
มากันเป็นขบวนเพราะงานนี้งานใหญ่เดี๋ยวจะมีการแข่งขันจับกุ้งมือเปล่าด้วยนะจ๊ะ
ไปที่นี่ฮะศูนย์วิจัยและฝึกอบรมภูสิงศ์
มหาวิทยาลัยกาลสินตำบลภูดิตอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินนั่นเองฮะ
เขาจัดกิจกรรมงมกุ้งมือเปล่าในบ่อดินชิงแชมป์โลก
มันต้องชิงช้ำโลกแล้วล่ะเพราะคงไม่มีที่ไหนที่จะแบบจับมือเปล่าแบบประเทศของเรานะฮะ
ที่จังหวัดกาศิลปนั่นแหละเขาจัดขึ้นครั้งแรกด้วยเป็นครั้งที่หนึ่ง
ต้องใช้มือเปล่าทั้งงมและจับกุ้งให้ได้ในเวลาที่ใช้แข่งขันก็คือสามสิบ

กติกาการแข่งขันง่ายมากใครจับได้เยอะสุดชนะไปเลย

ก่อนจะแข่งขันมันต้องมีพิธีเปิดนี่นี่ท่านนี้ครับ
คุณสำเริงม่วงสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสิน
ท่านได้สร้างสีสันด้วยการเปิดงานด้วยการปล่อยกุ้งก่อน
ไป เวียงแหวานแห

พอเริ่มแข่งนักกีฬาก็ลงไปงมใช่ไหม

เหลือไปดูอีกทีประธานหาย
เอาไปไหน ท่านรองท่านรองผู้ว่าไปไหน
ครับ อ่า นี่ไงอยู่นี่ไง ท่าน รองท่านรองโดดลงไปแล้ว โดดลง ท่านผู้ว่าอยู่ไหนอะ อะอะ เออท่านรองอยู่ในน้ำ

คงจะมันมือ นี่นี่ เออ

จับมาสักพัก จับอะไร จับจับเหมือนกัน จับจับผ้าถุงอะจับสโลงเอาไว้อะ ไม่งั้นเดี๋ยวท่านลองจะโป๊ โอ้ย เอาเอาท่านเอง

ยืนดูยืนเชียร์บางทีมันคันไม้คันมือ

เมื่อหมดเวลาการแข่งขันสามสิบนาทีนะไปดูหน่อย
รางวัลชนะเลิศนะครับก็ได้แก่พี่คนนี้

ท่านรองแห้งเร็วเหมือนกัน

กุ้งที่จับได้ก็เยอะแยะ
แล้วทั้งหมดทั้งมวลที่เขาจับกันได้เนี่ย
ก็นำกลับไปประกอบอาหารที่บ้านนะครับรับไปเลยรับไปเลยนะฮะ

เขาบอกว่าจัดเพื่อให้แสดงเห็นถึงความสำคัญ
แหล่งท่องเที่ยวเชิงการเกษตรอัจฉริยะ

และเป็นแหล่งเรียนรู้สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอีกด้วย
เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดกาลสิน
ได้กันเยอะมากเมื่อกี้เห็นช่างกิโลอะเต็มไปหมดเลย
ค่ะแล้วตัวใหญ่ด้วยนะ เอาไปประกอบอาหาร ใช่